ช่วยมาแล้วงั้น สบายแล้ว เนี่ยแบบยังไม่ทันเริ่มเลยเนี่ยมัน มันปั๊มแล้วอะ เอาเลยเหรอต้อง
อัลวาโรโมราต้า สวัสดีครับผม
เฮ้ยเอาได้ที่ชิดหู

ก็ดูใบรายชื่อเดียวกัน
ทำไมไม่ดู ก็ดูอยู่นะดูอยู่แล้วเราเรา

แล้วก็เหมือนกับให้ให้อาหารให้อาหารหมาอยู่อะ

แล้วก็ปัญหาก็คือแล้วไม่สนโลกว่า

เล่นไป ก่อน แล้วแล้วนี่ดูนิ่ง
เราสองคนก็แต๋วแตกแตกแตกอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้ว

ก็ผ่านไปประมาณแค่แถวแรกที่ทีมงานให้ชื่อมา

ดวงเราดี อุ้ย ต้องลงโทษ ติ๊กอะ อ้าวอุ๊ยอะไร

เลยเหรอ ก็ได้นะเอาเลย เอาเลย อ๋อเอานะ ดูดูน้ำเสียง คนละลูกนั่นเอาเลย

ลูกหนึ่ง ลิ ผมเพิ่ม ดีกว่า ลิปสติกเหรอ

หนีบโอ้โหมันไม่ แรงเลยว่ะ นี่
ปกติแล้วรอบที่แล้วเนี่ย ผมเนี่ย
ก็มีอีกหนึ่งภารกิจเช่น กัน ผมแป ไม่ เป็นไร
วันนี้ผมจะบอกว่าคุณพีชญาโชคดีฮะ
เพราะว่าไม่มีอะไรที่คุณพิชาต้อง paint หน้า

คุณวิทยาต้องเจอกับถั่ววา ซาบิ เอ อ โอ๊ย

ตอนนี้ลางานอยู่นะ ที่หนีบที่หนีบอะเดี๋ยวให้ หู บนใบหน้าหู โอเคอะของพี่เจฮะเป็น หนีบที่หน้าจริง เหรอ แล้วโบท็

อยากเห็นหนีบปากให้ยืนสักทีได้ไหมแล้วดึงออกอะ
หนีบปุ๊บแล้วกระชากออกได้ไหม อุ้ย นี่ไง ทรมาน

ตามคำเรียกร้องเห็นไหม ได้อีกเนี่ย โอเค โอเคได้